เอาไปดูเรื่องนี้ที่คุณวรพรโปรยเอาไว้ครับ
ลูกสาวเป็นคนออกมาปูดเรื่องนี้นะ
บอกแม่ของเธอเองเนี่ยไปรับคุณอามาคือคุณอาป่วย นะครับ ค่ะ
รับมาเลี้ยงดูก็หวังจะได้เงินตอบแทนใช่ไหมได้ค่าจ้าง
แต่ปรากฏว่าลูกสาวเองบอกว่าแม่ดูแลอาไม่ค่อยดีเลย

มาเรียกร้องนะครับให้ใครก็ได้หน่วยงานไหนก็ได้มาช่วยผู้ป่วยซึ่งเป็นอาของเธอฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
นะครับมีรูปภาพประกอบด้วยแล้วข้อความบอกว่า
ไม่ทนอีกต่อไปแล้วใครพูดไม่ฟัง
แม่ของเธอนะครับรับลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาเลี้ยงดู
เพราะอยากจะได้เงินจากญาติคนป่วยเดือนละ แปดพัน บาท ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่านะครับลูกบอกว่ามีการทำร้ายร่างกาย
ให้กินข้าวบูดแล้วก็ปล่อยให้อุจจาระเรียราชครับ
ส่วนผู้ป่วยก็ถูกละเลยจนเครียดพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยนะครับ
การกระทำแบบนี้ขาดมนุษยธรรมวิงวอนขอความช่วยเหลือ
ซึ่งต่อมามีผู้แสดงความเห็นมากมายฮะ
ผู้โพสต์ยืนยันว่าแม่ที่กระทำแบบนี้เป็นแม่แท้ๆของเธอครับ
แต่เธอบอกเธอทนไม่ได้กับที่ทำกับอาแบบนี้เหมือนกัน
อาเนี่ยป่วยครึ่งซีกเดินไม่ได้เพราะถูกกระทำแบบนี้นะครับ
เคยคิดสั้นฆ่าตัวตายด้วยการทำยังไงรู้ไหม
ถัดไปถัดไปกับพื้นออกจากบ้านไปที่คลองหลังหลังบ้าน

ไปที่พื้นที่ซอยสรณคม ยี่สิบ เขตดอนเมืองนะครับ

ไปเจอคุณแตมอายุ ยี่สิบสาม ปีคนที่โพสต์เรื่องนี้นะครับ
พาไปชี้จุดทั้งเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ

เคยโดนแม่ตีใช่ไหมใช่ไหมพูดได้เลย
เดี๋ยวจะช่วยเขาตีใช่ไหมไม่ไหวแล้วใช่ไหมใช่ไหมโอเค

คุณแตมเล่าอีกบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่นะ

แม่ของเธอก็อาสาพามาดูแลที่บ้านได้ค่าจ้างเดือนละ แปดพัน บาท
แต่พอรับมาดูแลแล้วเนี่ยนะครับ
เธอบอกว่าแม่ดูแลผู้ป่วยไม่เหมาะสม
ทุบตีให้กินอาหารเหลือนะครับบางทีก็เป็นอาหารบูด
จนคุณอาเนี่ยป่วยท้องเสียปัสสาวะราด
แม่ก็ตีแม่ทำร้ายนี่ผมไม่ได้กล่าวหานะลูกเขาเล่า
พยายามติดต่อหน่วยงานให้มาช่วยเหลือแต่ไม่มีใครมาช่วยครับ

ใช่
ก็คือจะมาทิ้งไว้ให้แม่เราดูแลหรือว่าแม่เราเป็นคนอาสา

พูดไม่ได้เพราะว่าน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุนะคะที่เป็นพิการครึ่งซีกใช่
แล้วก็มีรอยจะมีรอยถัดเข้าห้องน้ำ
แล้วพี่จะเห็นรอยถัดออกมาจากข้างนอก
เพราะเกิดจากการขัดไปฆ่าตัวตายตรงคลอง
แม่เขาก็กันญาติมาคุยกับหนูด้วยอะไรอย่างนี้

เพิ่งกลับมาอยู่ได้เกือบสองเดือนค่ะ
แล้วก็พอรู้เรื่องก็เก็บข้อมูลมาเรื่อย

ก็เลยพอดีเพิ่งได้โทรศัพท์มาก็ถ่ายมาให้ดูนั่นแหละค่ะ คนที่
คุณผู้ ชมครับ หลังจาก โพสต์ เฟซบุ๊ก ไป มองทิ้งไว้ก็คือ พี่ช
คุณแตมบอกว่าโอ้โหทัวร์ลงทัวร์จากไหนอะ
ญาติพี่น้องทางแม่ของเธอนี่แหละที่ไม่พอใจการกระทำของเธอ
แต่เธอเชื่อว่าเธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง

แท็กถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกันจอมพลัง
กันจอมพลังประสานสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้มารับตัวผู้ป่วยรายนี้ไปดูแลอย่างปลอดภัย
และถูกต้องตามหลักสาธารณสุขแล้ว
พี่สาวของผู้ป่วยและแม่ของผู้ร้องเรียน

หรือไม่เคยให้ข้าวบูดน้องชายกินนะครับ
ที่ลูกสาวเอาไปโพสต์มันเกินจริงลองฟังอีกฝั่งด้วยฮะ
ไม่มีไม่มีขี้หุงข้าวทุกวัน
น้าจะฆ่าจะบูดได้ไง

เห็นว่ามี อืม ก็พวกไข่ต้มอะไรอย่างนี้ไง

แล้ววันนี้วันนี้วันนี้ที่อยู่ในตู้เนี่ย

ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเกาเหลาอะ

ด่าเขาไหมครับ ไม่มีแค่บ่น
แล้วโกรธลูกไหมที่ลูกเขาเรียกหน่วยงานอะไรมา เฉย

พี่ต่างคนต่างอยู่ง่ายดี

เดี๋ยวพมเขาจะตรวจร่างกายเองเดี๋ยวร่างกาย
จะฟ้องเองครับนี่ครับเดี๋ยวจะตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับ

ไปอยู่ในความดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะ